เวลาสักประมาณ สิบสาม นาฬิกานะคะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่
และครูใหญ่พระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
โดยมีรองศาสตราจารย์พิพัฒน์พงษ์แคนลารองคณบดีฝ่ายกายภาพ
และสภาพแวดล้อมมหาวิทยาลัยขอนแก่น
เป็นผู้เชิญกล่องเพลิงพระราชทาน
เข้ามาภายในศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษมหาวิทยาลัยขอนแก่น
จากนั้นรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย ผ่านทองวิริยกุล
คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นอ่านหมายรับสั่ง
รองศาสตราจารย์กิติชัยไตรรัตนสิริชัย
กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ นายอัครินทร์ ภัทรพนิษฐ์
นักศึกษาแพทย์ในฐานะประธานอนุกรรมการฝ่ายนักศึกษา
วิทยาศาสตร์สุขภาพอ่านคำไว้อาลัยครูใหญ่ค่ะ
นายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
ประธานในพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุล ประธานฝ่ายสงฆ์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล
ผู้แทนพระองค์วางดอกไม้จันทร์ประธานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอ
พระองค์เจ้าสมสวรีพระวรราชาธินัดดามาศ
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นประกอบพิธีพระราชทานเพลิง
เมื่อเสร็จสิ้นได้เคลื่อนหีบศพบรรจุสรีระสังขารหลวงพ่อคูณ
พร้อมด้วยพัดยศและเครื่องอัฐบริขารออกจากศูนย์ประชุมอเนกประสงค์
ในเวลาสิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที
โดยมีสารวัตรทหารแปดนายเป็นผู้ยกหีบศพขึ้นรถโบราณ
เปิดประทุนของพระเด็จพระคุณพระพรหมมังคลาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคแปด
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารกรุงเทพมหานคร
หมายเลขทะเบียนสี่นหนูขีดหนึ่ง
รถคันเดิมที่ใช้เมื่อครั้งเคลื่อนสรีระสังขารจากโรงพยาบาลศรีนครินทร์
มาที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
สำหรับขบวนเคลื่อนสรีระสังขารหลวงพ่อคูณเนี่ยนะคะ
ได้มีการเคลื่อนออกจากถนนหน้าศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนมาริวัลผ่านแยกมิตรภาพค่ะ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนมิตรภาพวิ่งตรงไปแล้วก็ขบวนเคลื่อน
ก็จะกลับรถบริเวณหน้าดูโฮม หลังจากนั้นก็วิ่งเบี่ยงซ้ายเข้าถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่น
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามณฑลพิธีรวมระยะทางก็สิบหกกิโลเมตร
เมื่อถึงชาปณสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวง
ด้านหลังพุทธมณฑลอีสานในเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที
ตลอดเส้นทางการเคลื่อนสรีระสังขารหลวงพ่อคูณเนี่ยนะคะ
ก็มีประชาชนศิษยานุสิตรอกราบลาหลวงพ่อคูณเป็นครั้งสุดท้ายจำนวนมาก
พร้อมกับกล่าวคำว่าสาธุสาธุท่องบทสวดมนต์อิติปิโส
แล้วก็ร่วมกันค่ะเก็บเหรียญโปรยทานดอกคูณบุญ
ศิษยานุสิตได้มีการโปรยตลอดเส้นทางการเคลื่อนขบวน
แล้วก็มีประชาชนบางส่วนนะคะได้มีการทำผ้ามาปูไว้กลางถนน
เพราะต้องการที่จะเก็บรอยล้อรถ
ที่บรรทุกสรีระสังขารหลวงพ่อคูณเอาไว้เพื่อบูชาอีกด้วยนะคะ
หลังจากนั้นเมื่อถึงมณฑลท้องพิธีแล้ว
สารวัตรทหารศิษยานุสิตและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ก็ได้ช่วยกันเคลื่อนย้ายหีบศพเคลื่อนตัวเข้ามายังมณฑลพิธี
จากฝั่งทิศเหนือด้านหน้านกหัสดีลิง
ก่อนเดินวนขวาทวนเข็มนาฬิกาจำนวนสามรอบ
แล้วก็นำหีบใส่ไปในเตาเผาที่ฝังไว้ในตัวนกหัสดีลิง
โดยเข้าทางปีกนกด้านขวาค่ะ
ก็เป็นการประมวลภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เชื่อว่าหลายคนเฝ้ารอแล้วก็เฝ้าติดตามบรรยากาศตลอดทั้งวันนี้
ซึ่งไทยรัฐทีวีเองก็เกาะติดตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
แล้วก็มีรายการพิเศษช่วงประมาณบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสามครึ่งที่ผ่านมาด้วย